แต่ก็ตัดต่อแบบโป๊ะค่ะแล้วก็แพ้ในปลุกใจเสือป่า
เอาแค่หน้าของน้องมาใส่ ในหุ่น เฉย คือมันมีหลากหลายรูปมากนะคะ
ตัดต่อไม่เท่าไหร่พวกโอ้โหผู้ชายเนี่ย

คือแบบใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ามีเซ็กด้วยที่สุด
คือรุนแรงมากแต่ถามว่าใบเฟิร์นจะไปแจ้งความหรือเปล่า
ไม่ค่ะยุ่งแล้วก็เหมือนที่จ๊ะบอก

ทำมาหากินดีกว่า ทำมาหากินดีกว่าแต่วอนนะคะอย่าแชร์
แล้วก็ยืนยันว่าใบเฟิร์นไม่เคยไปถ่ายโป๊อะไรแบบนั้นเลยนะคะอะไปฟังใบเฟิร์นเปิดใจเรื่องคนตัดต่อภาพ
โป๊เลยค่ะ จริงๆเราก็อยากแจ้งความนะแต่ด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างบางทีเวลาเรา
มีไม่เยอะไม่ไม่ค่อยไม่ได้โกรธไม่ถึงกับโกรธแต่ว่ามันก็จะรู้สึกแบบ
มันก็รู้สึกไม่ดีมันก็แบบกระดาก
ก็ไม่รู้ว่าการไปพูดถึงเขาก็จะทำให้เขาแบบเป็นคนสนใจมากขึ้นไหมด้วย
เพราะว่าบางทีหัวเล็กตัวใหญ่บางทีหัวใหญ่ตัวเล็กบางทีหน้าลอยอะไรอย่างนี้ ถ้าดูคลิปอื่นๆแล้วดิฉันเชื่อว่าช่างภาพต้องไปดูหมดแล้วนะคะไม่เหมือนไม่เนียนแล้วก็
ไม่ใช่ใบเฟิร์นแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่ทำอยู่เนี่ยหยุดพฤติกรรมนี้นะคะแล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการแชร์ผ่านโซเชียลเนี่ยคุณมี
ความผิดทางกฎหมายด้วยนะ ใช่นะคะแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้อีกนะคะ มาดู ใช่ค่ะ